ไปดูการช่วยเหลือผู้หญิงคนหนึ่งเธออยู่ที่จังหวัดลำปาง
อายุห้าสิบปีแล้วก็เป็นใบ้นะครับสื่อสารไม่ได้นะครับ
ก็ต้องใช้ลักษณะของการบอกกันนะนี่ฮะเจ้าหน้าที่ต้องไปช่วยกัน
เจียนทั้งตัดเอาแหวนที่นิ้วนางมือขวาออกให้
คือเธอถูกน้ำร้อนลวกมือแล้วมือมันก็ผู้พอง
เป็นแผลแบบเริ่มเน่าฟกช้ำแล้วติดปัญหาคือ
แหวนมันติดอยู่อย่างนี้อืมต้องเอาออกฮะแหวนฮะ
มันถอดไม่ได้มันดึงไม่ได้ครับ เนี่ย เพราะนิ้วบวมแล้วเห็นไหมคะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาช่วยตัดเนี่ยฮะสภาพมือเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้โหดูสิ ค่ะ
สุดท้ายก็ต้องใช้หลายอย่างแล้วฮะ ทั้งครีมตัดเหล็กอะไรพวกนี้
เอามาหมดนะครับทุกผู้ชมครับ จนต้องใช้เครื่องมือตัดทางมาช่วยอีก
นิ้วเลยอะ นะ โอ้โห ท่านผู้ชมครับ ก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณสิบนาที

มันก็ทั้งกระทบกระเทือนทั้งความร้อนจากการตัดการเฉือนกันอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เครื่องมือตัดทางนี่ก็ได้มาจากกลุ่ม
ใจถึงใจคนไทยไม่ทิ้งกันนะฮะของคุณฝันดีฝันเด่นนะฮะ
ที่เอามาให้กู้ภัยที่ลำปางเนี่ยที่อำเภอวังเหนือช่วยนะฮะ
ผู้หญิงคนนี้อยู่ที่วังใหม่ตำบลร่องเคาะนะครับทุกผู้ชมครับ

ถูกน้ำร้อนลวกที่มือด้านขวาแผลผู้พองเนี่ยเกิดขึ้นมานะฮะ
นิ้วเริ่มเน่า แต่จะไปหาหมอแล้วก็ทีนี้ก็มันติดตรงแหวนนี่แหละนะครับ
เอาออกมาได้เธอก็ใช้การสื่อสารผ่านภาษามือฮะ
บอกว่าโอ้โหก็เจ็บปวดมากนะก่อนหน้านี้ก็ยิ่งเจ็บมากไปใหญ่นะครับ
แต่ว่าตอนนี้ก็โล่งแล้วนะฮะเดี๋ยวจะไปหาหมอรักษาบาดแผลที่นิ้วต่อไป